มาดูข่าวนี้ฮะที่ดูวอลนะฮะดูภาพข้างหลังแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจ นะครับ นั่นสิฮะ
พระกงเล่าเข้าพรรษา คือมีภาพหลุดออกมาครับ
ภาพหลุดออกมาเป็นลักษณะของการที่พระเนี่ยขับรถหรู
แล้วไปล้อมวงนั่งดื่มเหล้าแบบนี้นะครับ ภาพ
หลายภาพถูกโพสต์นะครับบนเฟซบุ๊คของคนชื่อว่าแล้วแต่ปุ๊นะฮะ
เป็นพระสามรูปครับนั่งล้อมวงดื่มสุรากันมีกับแก้มด้วยอยู่ในเต็นต์
ท้ายรถอิซูซูมิวเซเว่นสีขาว
ทั้งสามรูปเนี่ยนุ่งห่มไม่เรียบร้อยครับตามในภาพนะครับบางรูปก็ใส่แต่สบงเปลือยท่อนบน
ในโพสต์มีข้อความบอกว่าไม่ใช่แล้วพระกลุ่มนี้ไม่เคยเห็นมามั้ง
อยู่เขตประจันตคามสายคลองชลประทานอยู่กึ่งกลางของพลับใหม่กับเนินเป้า
พากันมาเล่นน้ำกินเหล้าเพื่อนพี่น้องช่วยแชร์กันหน่อยนะครับ
ทำให้เสื่อมเสียศาสนาหดหู่กับโควิดยังมาทำให้ศาสนาเสื่อมเสียอีก
นี่เขาโพสต์เอาไว้ฮะเหตุการณ์นี้นะครับทำให้ทั้งชาวบ้านแล้วก็ชาวเน็ต
หดหูใจครับบางคนบอกว่าใช่พระเหรอนะฮะขณะที่นายสามารถโพทอง
ผู้ใหญ่บ้านแสดงเอกสารยืนยันว่าพระรูปหนึ่งที่ปรากฏในภาพชื่อว่า
พระกัมพลสุราฤทธิ์นะครับเคยเข้ามาจำพรรษาที่วัดบุฝ้าย
หลังจากนั้นก็ออกไปเปิดสำนักสงฆ์ในพื้นที่เกาะลอยชื่อวัดป่าเทพวลี
แล้วก็มีการเรียรัยครับเปิดรับผ้าป่า ผู้ใหญ่บ้านพาทีมข่าวลงไปตรวจสอบ
จุดที่ได้รับแจ้งบอกว่าพระกลุ่มนี้เนี่ยจำวัดอยู่นะครับเมื่อเดินทางไปถึง
เพราะว่าเป็นป่าที่มีการถางฮะมีการถางจริงนะครับแล้วมีการตั้งเพลิง
เพื่อเป็นที่พำนักของสงฆ์แต่ไม่พบพระสงฆ์กลุ่มนี้เจอแต่สุนัขสามสี่ตัวเท่านั้น
ทั้งนี้ก็เรียกร้องให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมาตรวจสอบนะครับ
แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องนี้เพราะว่า ชาวพุทธไม่สบายใจนะครับมันเสื่อมเสียต่อพระพุทธศาสนาครับ ครับ